คุณผู้ชมมาแหวกทางให้กับพ่อคนนี้บ้างดีกว่า
สำหรับพ่อหมอโอ๊คนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อนบอกเลยนะว่าพ่อเนี่ยแซ่บมาก
เพราะพ่อเนี่ยเป็นนายแบบที่ตัวเล็กที่สุด
แต่บอกเลยนะคะว่าฟิตมากเวอร์
นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้ไปพร้อมกันนะคะ
ภาพนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยเป็นภาพเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว

ไม่ได้เล็กนะจ๊ะพี่หมอโอบอกว่าจำได้ว่าเป็นนายแบบที่ตัวเล็กที่สุด
แต่สู้ทุกงานจ้า
แล้วคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวเราขอเปรียบเทียบภาพที่หมอโอ๊คในวัยยี่สิบ
กับวัยสี่สิบกรัฐเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
อายุเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่าความฟิตเนี่ยยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ
เหมือนดูจะยิ่งหล่อยิ่งฮอตแล้วก็ยิ่งเป๊ะขึ้นทุกวันด้วยซ้ำไป
แล้วนอกจากจะโชว์ภาพของตัวเองสมัยเป็นนายแบบวัยละอ่อน
ก็มีข้อความน่ารักในภาพนี้พี่โมบอกว่า
ถ้าโทรไปหาตัวเองได้ตอนนั้นจะบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ชีวิตจะขึ้นขึ้นลงอยู่พักใหญ่จะผ่านความทุกข์มาก
แต่สุดท้ายจะมีความสุขมากเพราะเจอคนที่รักเรามาก
และมีลูกที่น่ารักและหน้าตาเหมือนเรามากนะ
เป็นข้อความที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นใช่ก็ถือว่าเป็นคุณพ่อสุดอบอุ่นของน้องอลินอลัน มีความสวีทเนาะ
แต่ว่ายังไม่ละทิ้งความเป๊ะความเซ็กซี่เลยนะคะคุณพ่อค่ะ